ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลง
เกี่ยวกับเหตุการณ์ทางการเมืองในโลกหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
หนึ่งในนั้นคือเรื่องในคาบสมุทรเกาหลีนะครับ
เข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปีนี้
หลายฝ่ายก็หวังว่าความคืบหน้าไปสู่สันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีนั้น
ใกล้เคียงความจริงมากขึ้นไปอีก

นี่เป็นการเฉลิมฉลองในนาทีแรกของปี สองพัน
กรุงเปียงยางประเทศเกาหลีเหนือ
ชาติที่เคยถูกมองว่าน่ากลัวอันตรายและลึกลับที่สุดชาติหนึ่งของโลก
เฉลิมฉลองปีใหม่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเช่นทุกปี
ด้วยเอกลักษณ์พิเศษที่นอกจากจะมีการแสดงดอกไม้ไฟ
แต่เกาหลีเหนือต้องมีการร้องรำทำเพลง
โดยเฉพาะการเต้นรำแบบเกาหลีที่หลายคนนึกถึง

หลายครอบครัวนำลูกหลานออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งในบรรยากาศที่สบายๆ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่พลเมืองเกาหลีเหนือเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพลียง
อดีตสองผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือเพื่อเป็นการรำลึกถึง
ขณะเดียวกันชาวเกาหลีเหนือยังได้รับฟังสารอวยพรปีใหม่
จากนายคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
จอโทรทัศน์ขนาดยักษ์ใจกลางเมืองด้วย
โดยในปีนี้ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือสวมชุดสูตรสากล
นั่งโซฟาในอิริยาบถสบายๆ ในมือถือกระดาษ
โดยมีฉากหลังเป็นชั้นหนังสือขนาดใหญ่

ผู้เป็นทั้งพ่อและปู่ของเขาขณะนั่งทำงานอยู่
โดยในตอนหนึ่งของสารปีใหม่ในคิมจองอื่นกล่าวถึงปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นเหมือนปีแห่งสันติภาพระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
เขากล่าวว่าความเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจของความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลี
ทำให้โลกได้เห็นว่าหากชาวเกาหลีร่วมมือกันด้วยพลังและหัวใจ
สันติภาพก็เกิดขึ้นได้ในคาบสมุทรเกาหลี
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น
จากคู่สงครามที่ไม่มีใครเห็นหนทางว่าจะยุติ
เมื่อปีที่แล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลี
พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ
โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา

ระหว่างในคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
กับนายมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้
ซึ่งกลายเป็นการประชุมครั้งประวัติศาสตร์
เปิดทางสู่สันติภาพ

ทั้งสองเจรจากันอย่างชื่นมื้น
และจบลงด้วยการลงนามร่วมกัน

คือการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ

เขามีความพร้อมที่จะพบกับประธานาธิบดีทรัมป์อีกในปีนี้
แต่ก็เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐยุติมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือ
เพราะหากสาวรัฐยังคงดำเนินนโยบายต่อเกาหลีเหนือแบบเดิม
ทางการเกาหลีเหนือก็อาจจะเปลี่ยนใจ
แม้ก่อนหน้านี้ทางการเกาหลีเหนือจะแสดงให้ประชาคมโลกได้รู้ว่า
พวกเขามีความตั้งใจทำลายฐานปล่อยขีปนาวุธมาโดยตลอด
แต่สาวรัฐและหลายฝ่ายยังคงไม่ไว้วางใจ
เนื่องจากยังมีรายงานออกมาเป็นระยะว่า
เกาหลีเหนือแอบซุ่มพัฒนาอาวุธอยู่ จอมพลดาวสุโข